สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมชัยรัตน์ถมยานะครับ
ติดตามประเด็นร้อนรอบวันในแบบเจาะลึกทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ
ที่จะทำให้ไม่พลาดข่าวสำคัญของวันในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
นี่ถือเป็นการสูญเสียบุคลากรที่สำคัญของกองทัพเป็นครั้งที่สอง
ในช่วงเวลาไม่ถึงสองเดือนนะครับ
หลังจากเหตุการณ์ที่เขาชะเมาจังหวัดจันทบุรี
แม้ในตอนแรกจะพอมีความหวังอยู่บ้าง
แต่ก็เป็นอีกครั้งที่ผู้ที่รอคอยต้องเจอกับข่าวร้าย
จากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกใกล้ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่
เราจะไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดของเจ้าหน้าที่
ลำเลียงร่างทหารทั้งห้านายออกจากจุดเกิดเหตุ
จากคุณอารยาโภจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานความคืบหน้าจากศูนย์ศึกษาเส้นทางธรรมชาติ
กิวแม่ปานดอยอินถนนอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
ครับ คุณอารยาเชิญครับ
จนถึงขณะนี้นะคะยังไม่สามารถนำร่างนายทหารทั้งห้านาย
ลงมายังจุดพักร่างนี้ได้นะคะ
ซึ่งเราได้เช็คแล้วก็สอบถามไปแล้วนะคะว่า
ตอนนี้นั้นอยู่ระหว่างเพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้นค่ะ
ร่างของพลตรีนพรเรือนจันทร์
ร่างของร้อยเอกสุทันอ่องเมือง ร้อยโทนวพันธ์มณีโชติ
จ่าสิบเอกชัยศักดาทาโส จ่าสิบตรีมงคลชัยรู้งาน
กำลังถูกลำเลียงลงมายังศูนย์การเรียนรู้ธรรมชาติกิ่วปั่น
กิ่วแม่ป่านดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ซึ่งการลำเลียงลงมาในวันนี้ต้องบอกว่ามีความยากลำบากเป็นอย่างมากค่ะ
เพราะว่า ความรกทึบนะคะแล้วก็ความสูงชันของดอยอินทนนท์ในวันนี้นะคะ
ถึงได้ว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะลำบากมากเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ที่ลำเลียงนะคะต้องใช้ เจ้าหน้าที่ถึงแปดนายนะคะ
ในการที่ แบกร่างของแต่ละนายนั้นลงมาค่ะซึ่งทางผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงญาติของ ทั้งห้านายนะคะ
รวมไปจนถึงกำลังพลของทั้งห้านายนั้นยังคงปักหลักค่ะ
เพื่อที่จะรอรับร่างของพวกเขาอยู่ที่จุดพักณศูนย์ศึกษาเส้นทางธรรมชาติ
กิ่วแม่ป่านนะคะ ซึ่งหลังจากนี้ค่ะก็จะมีการนำร่างของทั้งห้านายนั้นนะคะ
ไปยังโรงพยาบาลค่ายกาวิละค่ะเพื่อทำการพิสูจน์ค่ะ
ขณะที่ทางภรรยาของ พลตรีนพพรเรือนจันทร์นั้นก็มาปักหลัก
เพื่อที่จะรอรับสามีตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่า ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่จะทำเพื่อ
พลตรีนพพรเป็นครั้งสุดท้ายค่ะฟังเสียงของภรรยาค่ะ
ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายที่พี่ไม่คิดว่า ท่านได้โทรมาบอกพี่อะค่ะ
ก่อนก่อนที่ขึ้นฮอนะว่า แม่ตอนนี้พ่อพ่อจะกลับพิษณุโลกแล้วนะ
คือก่อนที่จะมาก็บอกว่าแม่พ่อจะขึ้นฮอไปปลายนะ
ไปช่วยชาวบ้านเขาเดือดร้อนน้ำท่วม ก็เตือนแล้วว่าพ่อตอนนี้ฝนตกนะ
อากาศไม่ค่อยดี พ่อระวังนะคะ ท่านก็บอกว่าอา
เช็คแล้วสภาพอากาศโอเคค่ะ ท่านก็ไปปลาย
พอไปช่วยชาวบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วพอขากลับท่านก็โทรมาบอกค่ะ
ว่าตอนนี้พ่อจะขึ้นฮอกลับพิศนุโลกแล้วนะ พ่อรักแม่นะ
เออแล้วก็ตอนนี้ไลน์ของพ่อมันล่มนะ
ก็เดี๋ยวพ่อจะไปบูธใหม่ที่พิษณุโลก ติดต่อทางไลน์ไม่ได้นะ
รักแม่นะคือรู้สึกว่าท่านจะย้ำมากกว่าทุกครั้งค่ะ
ทุกคนยังคงเอาใจช่วยนะคะเจ้าหน้าที่ที่ลำเลียงร่างของทหารทั้งห้านายนั้นลงมายังจุดนี้นะคะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็คาดกันนะคะว่ายังคงต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียวค่ะ
กว่าที่จะนำร่างของทั้งห้านายนั้นลงมาได้นะคะซึ่งการนำร่างลงมาในครั้งนี้นะคะ
ต้องบอกว่ามีอุปสรรคทั้งสภาพอากาศที่หนาวค่ะ
ณตอนนี้บนดอยอินทนนท์นั้นมีอุณหภูมิอยู่ที่ แปด องศานะคะ
รวมถึงมีปริมาณฝนที่ตกลงมาด้วยค่ะแล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นนะคะ
ไม่สามารถที่จะทำการลำเลียงลงมาได้อย่างง่ายดายนะคะ
ต้องเอาใจช่วยเจ้าหน้าที่ไปลำเลียงร่างนายทหารทั้งห้านายที่ลงมายังจุดนี้ด้วยนะคะ
และทั้งหมดนี้เป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นที่ดอยอินทนนท์ อารยาโพจาข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ครับขอบคุณครับคุณอารยาครับ
ทันทีที่มีความคืบหน้านะครับถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่สามารถที่จะลำเลียงศพของนายทหารทั้งห้านายลงมาได้
คุณอรยาก็จะรายงานเข้ามาทันทีนะครับ